คุณผู้ชมคะช่วงนี้นะคะไปติดตามโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยนะคะ
มีการแถลงเกี่ยวกับเรื่องสำคัญเรื่องของโควิด สิบเก้า นะคะ ติดตามพร้อมกันค่ะ
สวัสดีพี่น้องประชาชนที่เคารพ
กระทรวงสาธารณสุขขอรายงานความคืบหน้าสถานการณ์
การพบผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า
ซึ่งสบคได้แถลงข่าวต่อพี่น้องประชาชนตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม
ว่าพบผู้ติดเชื้อรายแรกเป็นเพศหญิงอายุ หกสิบเจ็ด ปี อาชีพแม่ค้าในตลาดกลางกุ้งอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
ซึ่งกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
ร่วมกับคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสมุทรสาคร สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาคร
และหน่วยงานในพื้นที่ดำเนินการสอบสวนและควบคุมตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม
และพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็น สิบสาม ราย ซึ่งมีทั้งคนไทยและแรงงานต่างชาติที่ทำงานในตลาดแห่งนี้

พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นจากการคัดกรองในกลุ่มแรงงานต่างด้าวเชิงรุก
ซึ่งมีการคัดกรองจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ราย
พบผู้ติดเชื้อเพิ่ม ห้าร้อยสิบหก ราย
คิดเป็นร้อยละ สี่สิบสาม ของผู้ที่รับการตรวจทางห้องปฏิบัติการทั้งหมด
นอกจากนี้ยังมีการพบผู้ที่ไปรับการตรวจรักษาที่โรงพยาบาลอีกจำนวนหนึ่งในหลายจังหวัด
ทำให้ขณะนี้ผู้ติดเชื้อสะสมในกรณีจังหวัดสมุทรสาครรวม ห้าร้อยสี่สิบแปด ราย
ซึ่งมากกว่าร้อยละเก้าสิบเป็นผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยมากและส่วนใหญ่เป็นกลุ่มแรงงานต่างชาติ
จากการประเมินสถานการณ์ทางด้านสาธารณสุขร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเชื่อมั่นว่า จะสามารถรับมือกับสถานการณ์นี้ได้โดยความร่วมมือของพี่น้องประชาชน
เนื่องจากส่วนใหญ่ยังเป็นการระบาดในพื้นที่จำกัดและไม่มีผู้ป่วยรุนแรง
แม้ว่าแนวโน้ม ที่จะพบผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มขึ้นในชุมชนต่างชาติที่อยู่รอบๆตลาดกลางกุ้งยังมีอยู่ด้วยมีการพักอาศัยอยู่อย่างหนาแน่น
แต่เป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่ำต่อการเกิดความรุนแรงของโรค เพราะเป็นวัยทำงานสุขภาพยังแข็งแรง
สำหรับมาตรการการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคของกระทรวงสาธารณสุข โดยกรมควบคุมโรคสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครและโรงพยาบาลสมุทรสาครได้ดำเนินการเฝ้าระวังสอบสวนและค้นหาผู้ป่วยในชุมชนเชิงรุกอย่างรวดเร็วตั้งแต่พบผู้ป่วยรายแรก
ทั้งนี้ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยทำให้สามารถสนับสนุนการเก็บตัวอย่างหาเชื้อ สอง
อยู่ในพื้นที่พบผู้ป่วย เช่น ตลาดกลางกุ้ง และที่พักรอบๆ
ให้ดำเนินการตามแนวทางที่ฝ่ายปกครองฝ่ายจังหวัดดำเนินการอย่างเคร่งครัด
ส่วนประชาชนในจังหวัดสมุทรสาครที่พักอยู่อาศัยนอกพื้นที่ดังกล่าว
ขอความร่วมมืองดการเดินทางออกนอกจังหวัดสมุทรสาครโดยไม่จำเป็น
ประชาชนต่างจังหวัดอื่นๆที่เคยติดต่อค้าขายที่ตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาคร
ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมเป็นต้นมา
ขอให้เฝ้าระวังสังเกตอาการตนเองเป็นเวลา สิบสี่ วัน
โดยมีอาการสังเกตดังนี้ คือไข้ ไอ เจ็บคอ จมูกไม่ได้กลิ่น หรือลิ้นไม่ได้รับรส
และให้สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลา
หลีกเลี่ยงการคลุกคลีใกล้ชิดกับผู้อื่น โดยไม่ควรไปในที่ชุมชน
หากเริ่มมีอาการป่วยทางเดินหายใจให้รีบไปรับการตรวจรักษาที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน
โดยหลีกเลี่ยงการเดินทางด้วยรถสาธารณะ
และขอให้สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าขณะเดินทางตลอดเวลา
หากพี่น้องประชาชนมีข้อสงสัยให้ติดต่อได้ที่
สายด่วน หนึ่งสี่สองสอง กรมควบคุมโรค
มาตรการสำหรับประชาชนทั่วไป
ให้ติดตามข้อมูลข่าวสารที่เป็นทางการ
ใส่หน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง หลีกเลี่ยงที่แออัด ล้างมือบ่อยๆ
สแกนไทยชนะเมื่อเข้าสู่พื้นที่สาธารณะ
จะเป็นมาตรการสำคัญในการป้องกันแพร่ระบาดโรคในพื้นที่อื่นหรือในจังหวัดของท่าน
กระทรวงสาธารณสุขเสนอต่อคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสมุทรสาคร
ในการบริหารจัดการเพื่อควบคุมสถานการณ์การระบาดในครั้งนี้ให้สงบ
และกลับสู่สภาวะปกติโดยเร็ว
ด้วยมาตรการที่เด็ดขาดและรวดเร็วมีประสิทธิภาพ
โดยการควบคุมการเข้าออกพื้นที่
และกิจกรรมต่างๆอย่างเคร่งครัดในพื้นที่ระบาดของโรคในพื้นที่เสี่ยง
เรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพ

ผู้ว่าการจังหวัดสมุทรสาคร
ต้องขอกราบขอบคุณท่านอธิบดีกรมควบคุมโรค
ที่มาร่วมกันแถลงข่าวในวันนี้ด้วย
อยากจะกราบเรียนให้พี่น้องประชาชนไทยได้รับทราบอย่างนี้นะครับว่า
เดิมในส่วนของจังหวัดสมุทรสาครเนี่ย
เราเคยมีผู้ติดเชื้อ สิบแปด ราย
แต่ว่ารักษาหายหมดแล้วเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ปลอดเชื้อมาจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบ วัน
จากสถิติเนี่ยนักวิชาการทางด้านสาธารณสุขเนี่ย
เคยคาดการณ์ไว้ว่าช่วงประมาณสัก สี่ห้า เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
น่าจะเกิดการแพร่ระบาดในรอบที่สอง
ผู้ใช้แรงงานคนต่างด้าว
หรือเรียกกันสั้นๆว่าแรงงานต่างด้าว
แต่ด้วยความเข้มแข็งของภาคประชาชน
ด้วยความร่วมมือของทุกๆฝ่ายของประชาชนคนสมุทรสาคร
แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยทางแรงงานต่างด้าวเอง
เราได้มีการจัดตั้งอาสาสมัครที่ชื่อกันว่าอสตหรืออาสาสมัครต่างด้าว
ก็เป็นตัวแกนหลักในการดำเนินงานจนทำให้เราปลอดเชื้อมาทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบ วัน
จนกระทั่งถึงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ย
ไปสู่การค้นพบ หรือว่าการระบาดอีกเป็นจำนวนมาก ซึ่งภายหลังเนี่ยการดำเนินงานของคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อ
ได้ระดมสรรพกำลังโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยได้รับความอนุเคราะห์
จากกระทรวงสาธารณสุขเป็นอย่างดียิ่ง
มีการดำเนินการตรวจค้นหาเชื้อมีการปฏิบัติ
การหาเชื้อโดยรถโมบายทั้งของโรงพยาบาลเอง
และรถโมบายหาเชื้อพระราชทาน
จากผลการตรวจเชิงรุกเนี่ย
ทำให้เราค้นพบผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น
โดยแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกัน
คือผู้ค้นพบผู้ติดเชื้อในโรงพยาบาลเนี่ย สามสิบสอง ราย
แล้วก็ค้นพบผู้ติดเชื้อโดยรถโมบายเนี่ย

รวมเป็นทั้งสิ้นผู้ติดเชื้อ ห้าร้อยสี่สิบแปด ราย
ซึ่งเป็นจำนวนที่บอกให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่า
เกินกว่าความคาดหมายและก็เกินกว่าความคาดคิด
แล้วก็เป็นเรื่องที่จำเป็นจะต้องเยียวยาโดยฉับพลันและทันที
ทำให้เรา มีความจำเป็นที่จะต้องยกระดับ
การควบคุมสอบสวนระงับ
หรือจำกัดวงการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว
ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ธันวาคม

แล้วก็วันที่สามมกราคมวันอาทิตย์
เป็นจำนวนทั้งสิ้น สิบสี่ วัน สอง อาทิตย์

หนึ่งเนี่ย กำหนดพื้นที่ควบคุมโรคเด็ดขาด
ใช้คำว่าเด็ดขาดนั่นคือมีคำสั่งปิดสถานที่
ในส่วนของตลาดกลางกุ้งกับหอพักศรีเมือง
ซึ่งถือว่าห้ามเข้าออกพื้นที่โดยเด็ดขาด
ทั้งนี้จังหวัดจะมีมาตรการอำนวยความสะดวก
ให้กับผู้อาศัยในพื้นที่ ตลอดห่วงระยะเวลา
ในช่วงของการกำหนดพื้นที่ควบคุมโรคเด็ดขาด
คือวันที่ สิบเก้า ธันวาคม ถึงวันที่ สาม มกราคม
สองสำหรับพื้นที่ทั่วไปของจังหวัดสมุทรสาครเนี่ย
เรากำหนดให้มีการปิดสถานที่เป็นการชั่วคราว
ในช่วงระหว่างวันเสาร์ที่ สิบเก้า ธันวาคม
ถึงวันอาทิตย์ที่ สาม มกราคม
ก็คือทั้งในส่วนของสถานที่เล่นการพนัน
ทุกประเภทตามกฎหมายว่าด้วยการพนัน
สนามกีฬาของรัฐและเอกชน
สนามมวยโรงเรียนสอนมวยสนามเด็กเล่น
สถานศึกษาทุกประเภททั้งของรัฐและเอกชน
รวมทั้งสถาบันกวดวิชา
สถาบันสอนวิชาชีพ

มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตสมุทรสาคร

ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ร้านอาหารหรือเครื่องดื่ม
ที่จำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่ม

เฉพาะการจำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่ม
เพื่อนำกลับไปบริโภคที่อื่นเท่านั้น
ยกเว้นสถานที่จำหน่ายอาหาร

ห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าคอมมูนิตี้ม
หรือห้างสรรพสินค้าในลักษณะเดียวกันเนี่ย
ก็อยู่ในข่ายของการห้ามดำเนินการ
ในช่วงระหว่างวันที่ สิบเก้า ธันวาคมถึง สาม มกราคม
หรือร้านค้าปลีกที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันเนี่ย
ก็ให้สามารถเปิดให้บริการได้แต่มีกำหนดการให้บริการเป็นช่วงเวลาที่แน่นอนโดยห้ามบริการในช่วง ยี่สิบสองนาฬิกาถึงห้านาฬิกาของวันรุ่งขึ้น
และ แบ่งประเภทของการให้บริการอย่างชัดเจนไม่ให้คนเข้าไปแออัดในร้านค้าดังกล่าว
ตลาดนัดก็ หรือตลาดสดโดยทั่วไปเนี่ยก็ย้อนกลับไปเมื่อเดือนมีนาคม
ซึ่งเราเคย อนุญาตให้แต่ละพื้นที่เนี่ยสามารถจำหน่ายได้วันละหกชั่วโมง
และมีการทำความสะอาดลดความแออัดมี กำหนดมาตรการทางด้านสาธารณสุขไว้อย่างชัดเจน
สถานที่บริการตามกฎหมายว่าด้วยสถานบริการสวนสนุก
รวมทั้งร้านเกมร้านอินเทอร์เน็ตสระว่ายน้ำศูนย์พระเครื่อง
ศูนย์แสดงสินค้า สถานประกอบการเพื่อสุขภาพ สถานที่ออกกำลังกาย
สถานประกอบกิจการอาบน้ำอบไอน้ำอบสมุนไพร โรงภาพยนตร์โรงมหรสพ
สถานที่มีการแสดงหรือการละเล่นสาธารณะ สถานที่ให้บริการสปาอาบน้ำตัดขน
หรือรับเลี้ยงหรือรับฝากสัตว์ร้านเสริมสวยแต่งผมหรือตัดผม
สถานที่ให้บริการควบคุมน้ำหนัก สถานที่บริการสักผิวหนัง
สถานที่เล่นสเก็ต สนามกอล์ฟบ่อตกปลาบ่อตกกุ้ง
จากประชาชนคนสมุทรสาครด้วยว่า งดออกจากเคหสถานในช่วงเวลาสี่ทุ่ม
หรือ ยี่สิบสองนาฬิกาถึงห้านาฬิกาในวันรุ่งขึ้น
แล้วขอความร่วมมือขอความอนุเคราะห์จากประชาชนทุกคน
ช่วยปฏิบัติตามมาตรการที่เราเคยถือปฏิบัติอย่างเข้มข้น
เรื่องเกี่ยวกับการสาธารณสุขโดยการสวมใส่ หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยอย่างเคร่งครัด
ใช้เจลหรือแอลกอฮอล์ล้างมือ ถ้าตลาดโดยทั่วไปก็มีจุดคัดกรอง
และแอปพลิเคชันไทยชนะจะเป็นตัวบ่งบอกให้พวกเราเนี่ยรู้ว่าอยู่ที่ไหนเป็นอย่างไร
ในส่วนของการเดินทางและการเคลื่อนย้ายนั้นเราห้ามคนต่างด้าวออกนอกเขตจังหวัด
หรือเข้ามาในเขตจังหวัดโดยสิ้นเชิงนะฮะ
แต่คนไทยเนี่ยสามารถออกไปในพื้นที่ต่างๆที่ต้องการได้
เพียงแต่แจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในบริเวณดังกล่าวเนี่ยให้ทราบ
รวมทั้งแจ้งรายชื่อแจ้งจุดหมายปลายทาง
และถ้าสามารถสแกนแอปพลิเคชันไทยชนะได้เนี่ย
ก็ให้ดำเนินการโดยทันที
หากมีเบาะแสใดๆก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องโควิด สิบเก้า
หรือที่คิดว่าจะสามารถทำให้การปฏิบัติตามระเบียบที่ทางราชการได้กำหนดขึ้นในครั้งนี้เนี่ย
สามารถ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมหรือแจ้งเบาะแสเพิ่มเติมได้
ในสายด่วนของสมุทรสาคร
หรือหมายเลขโทรศัพท์อีกเบอร์หนึ่งนะฮะ
เป็นการบริการสายด่วน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในเรื่องเกี่ยวกับมาตรการครั้งนี้โดยเฉพาะ
สำหรับการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดในวันพรุ่งนี้
ต้องขอกราบเรียนให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะคนสมุทรสาครเนี่ยได้รับทราบว่า
สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ตามปกติทุกประการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา
จังหวัดถือว่ามีความพร้อมทางด้านมาตรการทางด้านสาธารณสุข โดยเฉพาะอย่างยิ่งการลดปริมาณคนในแต่ละคูหา
ผมเคยเรียนให้กับทาง พี่น้องประชาชนทราบอยู่บ่อยครั้งว่ามีสิทธิ์มีบัตร มีสิทธิ์สามารถเลือกตั้งได้
แต่กรณีของวันพรุ่งนี้มีสิทธิ์มีบัตรไม่เพียงพอต้องมีแมสหรือมีหน้ากากอนามัยหรือมีหน้ากากผ้าเตรียมไปด้วย
ในขณะเดียวกันเนี่ยโควิดต้องยืนยันว่าไม่ได้ติดกันต่อโดยการสบตากันแล้วก็ติดต่อกันได้เลยแต่ว่าติดต่อโดยการใกล้ชิดกัน
เพราะฉะนั้นสิทธิ์ในตัวเองสิทธิ์ในฐานะพลเมืองดีตามระบบประชาธิปไตยเนี่ยต้องไปใช้สิทธิ์ในครั้งนี้ร่วมกัน มีบัตรมีสิทธิ์มีแมส มีแอปพลิเคชันไทยชนะ ดีกว่าวัคซีน
เพราะว่าวัคซีนนั้น อยู่กับตัวของเราเอง วัคซีนที่เรารอใช้สำหรับการฉีดให้กับร่างกายของเรานั้น ยังมีประสิทธิภาพในการป้องกันโรคแค่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
แต่ถ้าเรามีครบทั้ง หน้ากากอนามัยมีทั้งเจลล้างมือมีจุดคัดกรอง มีแอปพลิเคชันไทยชนะ
ผมว่าสามารถป้องกันตนเองได้

วัคซีนรอปีหน้าหน้ากากผ้าใช้ได้เลย
เพราะฉะนั้นการระบาดในครั้งนี้อาจจะนำมาซึ่งความเดือดร้อนให้กับผู้คนบ้าง
แต่ผมเชื่อว่าถ้าพวกเราเดือดร้อน แต่สบายในภายหลัง หรือเจ็บในครั้งนี้แต่จบในภายภาคหน้าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า
รายละเอียดของการตั้งด่านคงจะมอบให้ทางท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภาคเจ็ดได้อธิบายต่อไปครับ
ครับผมพลตำรวจตรีวัฒนายี่จีนรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
ตัวแทนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และในนามของศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง
นะครับซึ่งมีท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็น
หน้าศูนย์นะครับมาตรการที่ทางประธานคณะกรรมการโรคติดต่อ
จังหวัดสมุทรสาครนะครับได้แจ้งไปนะครับทาง
เจ้าที่ตำรวจนะครับก็มีมาตรการในส่วนของด้านใน นะครับ
เราจะตรวจเข้มตามพื้นที่ตลาดกุ้งและหอพักนะครับ
โดยร่วมกับ ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะครับตำรวจน้ำนะครับ
ปกครองและสาธารณสุขจังหวัดนะครับกำหนดพื้นที่แล้ว เอ่อ
ระยะเวลากำหนดจุดตรวจต่อไป นะครับในส่วนของด้านนอก นะครับ
ซึ่งตำรวจภูทรภาคเจ็ดนะครับมีพื้นที่ที่ติดต่อกับทางจังหวัด
จังหวัดสมุทรสาครนะครับคือพื้นที่จังหวัดราชบุรี นะครับ
และจังหวัดสมุทรสงคราม นะครับเราจะตั้งจุด สกัดและคัดกรอง
นะครับที่ราชบุรีที่สพโพหักนะครับและสพหลักห้า
นะครับส่วนที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ
ทุกจุดนะครับจะ ตั้งร่วมกันระหว่างตำรวจ และเจ้าที่ปกครอง
สาธารณสุขนะครับโดยจะเริ่มปฏิบัติการตั้งแต่คืนนี้นะครับ
เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกานะครับหลังจากแถลงข่าววันนี้ผมจะนัด
ประชุมผู้ที่เกี่ยวข้อง นะครับก็เดี๋ยวจะลงจุดแล้วก็หามาตรการในการป้องกัน
นะครับก็เป็นมาตรการที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
และศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงนะครับ
พี่น้องประชาชนชาวสมุทรสาครเนี่ย
จะต้องได้รับความเดือดร้อนในช่วงระหว่างวันที่ สิบเก้า ธันวาคม ถึงวันที่ สาม มกราคม
ซึ่งเป็นช่วงที่ประเทศ หรือจังหวัดสมุทรสาครเนี่ย
ต้องมีการดำเนินการในสิ่งที่ว่าห้ามเข้าออกโดยเด็ดขาดในบางส่วน
แล้วก็ห้ามเข้าออกอย่างมีหลักประกันที่ชัดเจนเนี่ย
มาซึ่งความเดือดร้อนของพวกเราเป็นบางส่วน
แต่ว่าถ้าเราไม่ใช้มาตรการนี้เนี่ย
เราคงจะประสบความสำเร็จได้ยาก

เราเลือกใช้มาตรการนี้เป็นยาแรงที่คิดว่า
เราจะประสบความสำเร็จในอนาคต
ขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนช่วยกันปฏิบัติตามมาตรการเหล่านี้ด้วย
เราจะไม่แพ้แน่นอนเราจะผ่านไปด้วยกัน